วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระได้เข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรนครปฐมนะคะ
ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติที่ให้ดำเนินการเอาผิดกับเจ้า
อาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ พระสุวิทธิรัตโมหรือหลวงปู่
พุทธอิสระวัดอ้อน้อย ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน
ได้เข้าพบพลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดช
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีมหาเถรสมาคม
ข้อหาเล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ผิดจรรยาพระสังฆาธิการ
ฝ่าฝืนอำนาจมหาเถรสมาคม
และไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติในหลายมาตรา

ให้พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย

ห้ามสงฆ์ออกเรียรายเงินนอกพื้นที่
และปล่อยให้วัดพระธรรมกายยักยอกทรัพย์ของสหกรณ์เครดิตยูเนียน
ทำให้มีผู้เดือดร้อนหลายราย
นอกจากนี้ยังอวดอุตริอ้างว่าสตีฟ จ็อบส์ตายแล้วเกิดเป็นเทพบุตร
ซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์ไม่ได้ในข้อวิทยาศาสตร์
รวมทั้งกรณีการเผยแพร่ข้อความ
ตั้งให้หลวงปู่พุทธอิสระเป็นสังฆราช ถือว่าเป็นความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ เพราะทำให้ได้รับความเสียหาย ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยนะคะว่าหลังจากรับเรื่องแล้ว
ก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ประกอบไปด้วยผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
มาพิจารณาว่าจะดำเนินการในข้อกฎหมายอะไรได้บ้าง
เพราะตำรวจมีหน้าที่แสวงหาข้อเท็จจริงค่ะ